เริ่มต้นกันที่เรื่องของเชียงราย

เพื่อขอเลื่อนการแข่งขันในเกมนี้ออกไปครับ

พบกับการท่าเรือไปแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม

แต่ว่าบิ๊กฮันคุณมิติติยภัยรัฐประธานที่ปรึกษาของทีมเชียงราย

เตรียมที่จะขอเลื่อนการแข่งขันเกมนัดดังกล่าว
เพราะว่าความจริงแล้วทีมไม่สามารถแข่งขันได้
เนื่องจากอยู่ระหว่างการกักตัวในตอนนี้

แล้วก็ช่วงเวลาที่สามารถจะออกจากห้องพักส่วนตัวได้
มีเวลาเพียงแค่สี่สิบห้านาทีต่อวันต่อคนเท่านั้น
แล้วทีมเนี่ยก็จะออกจากการกักตัวนะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
แล้วก็จะปล่อยนักกีฬาไปเลือกตั้งท้องถิ่นในภูมิลำเนาของตัวเอง
ก่อนจะได้ฝึกซ้อมอีกครั้งยี่สิบเอ็ดธันวาคม
คือถ้าเกิดแข่งยี่สิบสองเนี่ยจะได้ซ้อมเพียงแค่วันเดียว
ชี้แจงถึงเหตุการณ์ล่าสุดนะครับว่าทำไมต้องขอเลื่อน
แล้วก็ทำหนังสือถึงทางไทยลีกซึ่งมีการประชุมกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวคงจะต้องหาข้อสรุปกันต่อไปครับ
ส่วนดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นประธานในวิธีการเปิดนะครับ
เปิดงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อย

ดรกล้องศักดิ์ก็พูดถึงทิศทางกีฬาในปีหน้าว่ากก
จะเน้นในเชิงเตรียมการนักกีฬาเป็นหลัก
เนื่องจากว่ามีโทรเมนต์หลายรายการนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
นักกีฬาต้องมีความพร้อมในการแข่งขันมากที่สุด
แล้วก็จะเน้นเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ให้มากที่สุดด้วย
เน้นการทำงานร่วมกันกับสมาคมกีฬาต่างๆมากกว่าเดิม
ส่วนรายการใหญ่และโอลิมปิกนะครับที่ญี่ปุ่นดรกองศักดิ์ก็มองว่า
ประเทศไทยมีหวังเหรียญทองมากขึ้นจากแบตมินตันกับเทคอนโด
ส่วนการตั้งเป้าเหรียญทองยังไม่ขอพูดถึง
เพราะว่าไม่อยากสร้างความกดดันให้กับนักกีฬา
ส่วนช่วงเย็นนะครับจะเป็นวิธีมอบโล่รางวัลนักกีฬา
ผู้ฝึกสอนและก็บุคลากรในวงการกีฬา
รวม ยี่สิบเอ็ด คนที่ทำประโยชน์ให้กับวงการกีฬา
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานในพิธีที่ทำเนียบรัฐบาลครับ